กำลังพูดถึงคุณหมอชนน่านเพื่อไทย
กับแดดดี้ปุ่นสิทาไทยสร้างไทย
โต้กันไปโต้กันมาจริง

ใช่แล้วจะทำงานร่วมรัฐบาลกันยังไง
เพราะว่าล่าสุดค่ะหมอชนนั่นบอกว่าไงรู้ไหม
ถ้ายังมีพฤติกรรมแบบนี้ทำงานร่วมกันยาก
แบบไหนแบบเนี้ยแบบญี่ปุ่นเนี่ย
เรื่องของเรื่องคือแดดดี้สิทธาไปทำอะไรบ้าง

ไปดูคอนเสิร์ต หรือว่าไปร้านอาหารประเภท ดื่ม ดูคอนเสิร์ตดื่ม

ที่คุณสีทาไปแล้วไปร้องเพลงอยู่บนเวทีอยู่อย่างนู้นอย่างนี้

บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปอะไรหรือเปล่า
ไว้ก่อนนะแต่ประเด็นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตรงนี้นี่แหละ นี่แหละ
แล้วมีการหยิบไมค์ถามคำถามเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมโอ้ยสื่อมวลชนเนี่ยก็เลยต้องรอ
รอถามหมอชนน่านต้องบอกก่อนนะ บอกนิดนึงก่อนว่าวันนี้เพื่อไทยเขาไปประชุมสัมมนาว่าที่สสของพรรคแล้วก็สสที่สอบตก
ทีนี้พอมาวันนี้เนี่ยแกนนำก็มากันครบหมดเลยค่ะคุณอุ้งอิงคุณเศรษฐารวมถึงคุณหมอชลน่านด้วย
สื่อมวลชนรอรอจะสัมภาษณ์หมอชนน่านเกี่ยวกับประเด็นดราม่าค่ะ
เพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดจากที่เมื่อวานนี้หมอชนน่านไปวีดีโอคอลร่วมรายการกับข่าวสดออนไลน์ไง
มีคุณหญิงสุดารัฐไทยสร้างไทยไปด้วย แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หมอชนน่านบอกว่าไม่สบายใจเลยอะ
คือให้เป็นฝ่ายค้านร่วมกันก็ให้จับมือกันน่ะ ค่ะ อันนี้เรื่องหนึ่งนะที่ หมอชลน่านพูดในรายการ
ก็อย่างเช่นพฤติกรรมที่บอกแหละ ไปร้านนู่นร้านนี้
หรือว่าไปเป็นต้นแบบให้วัยรุ่นเขา
เขาบอกว่ามันเป็นการคาดคันพักร่วมและเสียมารยาท
ทีนี้ผมมาตอบไปเป็นครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ห้าร้อยสอง แล้วว่ายังไงก็สนับสนุนพรรคก้าวไกล
คุณหญิงสุดารัฐเองต้องออกมาขอโทษถ้าเกิดว่าวันนั้นคุณสิทธาถามคำถามที่ไม่สบายใจ
ทีนี้พอฝั่งหมอชนน่านบอกแบบนี้ในรายการใช่ไหม
ทางคุณสิทธาโพสต์ยาวเลยหลังจากที่ถูกหาว่าเสียมารยาทไม่มีมารยาทเนี่ยนะ
คือคุณสิทธาบอกแบบนี้วันนั้นจริงหลังจากแถลงข่าวเสร็จ
ก็ยังไปนั่งชนแก้วกินข้าวกันชื่นมืดแต่รุ่งขึ้นทำไมมาตลปัด
พูดเชิงลบ ผมไม่รู้นะว่าหลังจากนั้นหมอโดนตำหนิหรือว่ารับบรีฟ

เรามีโพสต์ของคุณสิทธาไหมฮะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าสำหรับผมเนี่ยการที่พักการเมืองจะมายืนยัน
เพื่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนเนี่ยนี่อันนี้ที่โพสต์นะคะ
บอกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าการเสียมารยาทของผมแค่คนเดียว
ผมไม่ได้ไม่ได้กลัวการเสียมารยาทมากไปกว่ากลัวการสืบทอดอำนาจของเผด็จการ
อันนี้คือที่เมื่อวานนี้ค่ะคุณสิทธาคุณสิทธาเนี่ยออกมาโพสต์
ดังนั้นดูวันนี้นิดนึงละกันค่ะ
หมอชนน่านบอกว่าออกมาชี้แจงนะ
ไม่ใช่ลงไปตั้งคำถามเป็นคนถามคำถามแบบนั้น
กลายเป็นเหมือนนักข่าวข้างล่าง ถึงแม้คุณจะบอกว่าคุณถามแทนนักข่าวก็ตามแหละนะฮะ ใช่
นี่แหละนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝากฝั่งหมอชนน่านบอกว่า
ในรายการของข่าวสดออนไลน์เนี่ยต้องตำหนิคุณสิทธาต่อหน้าคุณหญิงสุดารัตน์มันไม่เหมาะสมจริงๆ
นี่ค่ะพอบอกแบบนี้แล้วคุณผู้ชมอยากจะให้ฟังนะ
อยากจะให้ฟังเสียงของหมอชนน่าน
ว่าอ้าวที่หมอชนน่านพูดว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ทำงานร่วมกันลำบากลองฟังเสียงค่ะ

เพราะมันจะหมายถึงการทำงานร่วมกันไม่ไม่ ไม่ราบรื่น

นี่ค่ะคือคุณหมอชนน่านบอกนะ
บอกว่าเรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้องเคลียร์ใจ
เพราะว่าคุณหญิงสุดารัฐกล่าวขอโทษไปแล้วก็ถือว่าจบนะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้จะทำงานร่วมกันได้ไหม
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ฝากฝั่งของคุณสิทธาโพสต์ค่ะ ดูโพสต์กันหน่อยบอก ออกมาอีกแล้วเหรอฮะ
แล้วว่าเหมือนปิงปองเลยโต้กันไปโต้กันมานี่คือโพสต์ล่าสุดของคุณสิทา
ร่วมรัฐบาลเท่ากับแต่งงานกันเป็นครอบครัว
ทนทุกข์กับการบริหารประเทศแบบลุงมาเก้าปีนะ
เมื่อมีโอกาสอยากจะเชียร์ให้ประเทศไทยของเรา
จัดตั้งรัฐบาลที่เป็นครอบครัวประชาธิปไตยที่สง่างามให้ได้
ถ้าเกิดคำถามของผมมันล้ำหน้ามากเกินไป
จนทำให้ไม่สบายใจเนี่ยผมขออภัยไว้นะที่นี้นะ

คิดเกินเลยไปก็ต้องถอยหลังผิดพลั้งไปก็ต้องขอโทษ
ต่อไปนี้ไม่ล้ำเส้นไม่เร่งไม่บีบคัน
เรามาเดินหน้าต่อแบบพอดีพอดีไปด้วยกันครับ

คือคุณสิทธาเหมือนกับแบบโอเคขอโทษเคลียร์แล้วไม่อะไรแล้ว
ไม่ล้ำเส้น ไม่บีบคันแล้ว ฝากฝั่ง

ก็เรื่องการเมืองนะก็ยังร้อนแรงอยู่นะครับ